หลังจากที่เมื่อวานนี้กลุ่มสามมิตรงอแงค่ะ
ควง สามสิบเอ็ด สสมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว

แต่ว่าหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ส่งสารจากใจนายกรัฐมนตรี

แล้วประเด็นที่สองส่งสารไปถึงใครไม่ทราบ
ลักษณะคืออย่างงอแงนะอย่าแตกแถวนะ
อย่าต้องให้แก้ปัญหาที่ประชาชนไม่ต้องการ
นี่แหละเป็นประเด็นทุกคนก็ไปตีความว่าเอ๊ะรัฐประหารหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเอาวันนี้ก่อน
วันนี้ค่ะล่าสุดนะคะชื่นมื้นเลย
ควงคู่มาค่ะคุณอุตมะสาวนายน
ควงคู่มากับคุณสมศักดิ์เทพสุธินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
นี่ค่ะสามคนตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้
เคลียร์ใจกันแล้วปัญหาทุกอย่างยุติลงแล้วค่ะ
ขาดคนเดียวขาดคุณอนุทินนาคาสัย
วันนี้ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะคะ
คือวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณอนุชานาคาสัยนะคะ
คุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐพร้อมด้วย
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุธินสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็แก่นำกลุ่มสามมิตรร่วมแถลงข่าวชี้แจงกรณีปัญหาความแตกแยกภายในพรรคว่า
ความเห็นต่างเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยซึ่งเป็นเรื่องปกติ
แต่พักเราอาจจะเสียงดังไปหน่อย
ก็คือพักพลังประชารัฐอาจจะเสียงดังไปหน่อย
โดยกรณีของกลุ่มสามิตรนั้นได้มีการแจ้งกับตนแล้ว
ก็คือแจ้งกับคุณอุตมะแล้วถึงผลการหารือภายในกลุ่ม
แล้วก็ได้สะท้อนความคิดในฐานะสอสอเมื่อสะท้อนความคิดแล้ว
เรื่องทั้งหมดก็จบตรงนั้นเพราะสสกลุ่มสามมิตรและสสทุกคนของพรรค
ได้รับเลือกจากประชาชนให้เข้ามาทำงานซึ่งการทำงานเนี่ยยังอีกยาวไกล
ทางกลุ่มสามิตรก็พร้อมเดินหน้าทำงานต่อ
ส่วนขั้นตอนการจัดตั้งรัฐบาลและการจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี
เป็นเรื่องของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะพิจารณาต่อไป
ทั้งนี้แม้การแสดงความเห็นอาจจะแรงไปบ้างแต่ทั้งหมดยุติแล้วนะ
และกำลังจะเดินหน้าต่อไป ทีนี้วันนี้นักข่าวถามต่อว่า
กลุ่มสามมิตรเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเอ๊ะเคลียร์ใจกันแล้ว
แสดงว่ายินดีใช่ไหมที่จะรับตำแหน่งตามที่นายกจัดสรรให้สองตำแหน่ง
คุณอุตมะบอกว่าเรื่องของการจัดตั้งคอรมอลเนี่ยยังไม่มีข้อมูลจริง
ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงที่ยินดีเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการคาดเดา
คาดเดาไปต่างนานาของสื่อมวลชนก็ดีของคนในรัฐบาลก็ดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอความชัดเจนซึ่งตอนนี้กลุ่มสามมิตรไม่ได้มีการตั้งเงื่อนไขอะไรแล้ว
อีกหนึ่งคนวันนี้ที่ร่วมแถลงข่าวขวาสุดนะคะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ส่งสัญญาณไปถึงนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

จากกลุ่มสามมิตรฝากฝั่งพักพลังประชารัฐที่นัดกัน
ความจริงคือตั้งใจเดินทางมาแสดงความยินดี
เพราะคิดว่าโผล่คอรมอลมันเป็นไปตามเดิม
ก็คือสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
พอมันไม่ใช่ทุกคนก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น

โดยเฉพาะกรณีคุณอนุชานาคาสัยสสชัยนาธ

ทั้งที่คุณอนุชาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้พักมาโดยตลอด
และเป็นคนไปจัดสรรหาสอสอมาอยู่กับพักสามมิตร

เสียสละลงเลือกตั้งแบบสอสอเขต
ทั้งที่คุณอนุชาเองก็สามารถที่จะไปอยู่ในแบบปาร์ตี้ลิสต์ได้

ทนแดดทนฝนลงพื้นที่หาเสียงเป็นสสเขตไม่
ไม่เท่านั้นนะยังไปช่วยสอสอหาเสียงทั่วประเทศ
ไม่มีเวลาลงพื้นที่หาเสียงให้กับตัวเอง
ซึ่งการหลุดโผล่ก็ทำให้คุณอนุชาน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมาก
แต่เมื่อมีการพูดคุยกันก็เข้าใจว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้า
ไม่อยากให้เป็นประเด็นว่ากลุ่มสามมิตรเป็นตัวปัญหา
เห็นตรงกันว่าการจะให้ใครอยู่ตำแหน่งไหน
ทางกลุ่มเคารพการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
แม้จะไม่พิจารณาตามที่ตกลงกันไว้
เราก็จะไม่ทบทวนท่าทีและจะไม่ยื่นข้อเรียกร้องอะไร
และจะไม่งอแงแล้วเราจะไม่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นอีก
คุณสุริยะว่าอย่างนี้อีกหนึ่งคนเอาซะหน่อย
คุณสมศักดิ์เทพสุธินบอกว่ายืนยันเลยนะ
ว่าการแถลงข่าวสองวันติดของกลุ่มสามมิตร
ถือเป็นการสื่อสารไปยังผู้ที่มีอำนาจสูงสุด
ทำแล้วจบแล้วผลจะมาออกมาเป็นอย่างไรก็ยอมรับนะคะ

จริงเราก็ไม่ต้องการให้ท่านสนทิรัฐไปแสดงอะไรมากมาย
อย่างนั้นเพียงแต่ว่าในการทำงานภายในของเราเนี่ย
เราต้องการที่จะสื่อสารไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ให้เกิดความเข้าใจ
แล้วเราก็ได้ทำความเข้าใจว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่ไม่หยุดในประเด็นของท่านเลขาธิการพรรค
จะเป็นการเข้าใจผิดกันอย่างใหญ่หลวง
เราคิดว่าเรื่องนี้ ควรหยุด และก็ไม่ดำเนินการอะไรต่อไป
ได้ทำความเข้าใจกับสอสอ ทั้งหมดนะครับ
ที่มาได้พูดคุยกันแล้วทุกคนก็ยอมรับว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น เรื่องใหญ่
นะเรื่องใหญ่เพราะวันนี้เป็นวันที่ สำคัญและใกล้เวลาในเรื่องของการ
ที่ท่านนายกจะได้ ตัดสินใจนำเสนอข้อมูลผู้คนที่
จะมาทำงานในตำแหน่งทางการเมือง
สรุปจุดยืนห้าข้อไม่มีแล้วนะ อะไรก็ได้นะทางนั้นนะ
เป็นเด็กดีไม่แตกแถวค่ะ จ้าไม่วอแวร์นะจ๊ะ
มาต่อที่เรื่องของผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะ
วันนี้วันอังคารมีการประชุมนะคะ

หลังจากประชุมนายกก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ยืนอยู่ตรงโพเดียมเพื่อที่จะให้ผู้สื่อข่าวได้สอบถาม
วันนี้มีคำถามหลายคำถามนะคะแน่นอนก็คือเรื่องของการทำงาน
อันนี้ตอบปกติไปแต่มีอยู่สองเรื่อง
ที่นักข่าวถามและอยากจะได้คำตอบ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยินดีจะตอบนะ
เอาเรื่องของความขัดแย้งในพักพลังประชารัฐกันก่อนนะคะ
นายกตอบแบบนี้บอกว่าทุกพักต่างมีความขัดแย้ง

ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นธรรมดาที่จะไม่สบายใจอยู่บ้าง
การทำงานทุกอย่างถ้าไม่ปวดหัวไม่เรียกว่าการทำงาน
แต่เมื่อได้รับทราบว่าปัญหาภายในพักเรียบร้อยดีแล้ว

และย้ำว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจของตัวเอง
อันนี้คือการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งในพักนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการแกะสาร
จากนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะ
บางช่วงบางตอนบางข้อความในสารจากนายกรัฐมนตรี
มีคำว่าไม่อยากแก้ปัญหาแบบเดิม
แบบเดิมแบบเดิมแบบไหน
รัฐประหารนั่นเหรอก็เอ่อ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีบอกว่า อย่าตีความให้มันลึกซึ้งจนเกินไปนะ
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีก
และยืนยันว่าไม่มีใครอยากให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารซ้อนอย่างแน่นอน
คำว่าไม่อยากแก้ไขปัญหาเดิม

แปลว่าดังนี้นายกรัฐมนตรีบอก
หลังจากมีปัญหาประชาชนก็ต้องออกมาเดินขบวน

ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
อันนี้คือแปลว่าการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆ
ซึ่งทำให้ประชาชนไม่มีความสุข
ฟังเสียงนายกค่ะ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเรามันเริ่มมาจากอะไร

คนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็เดือดร้อนไปด้วยไง

ในเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารประวัติซ้อนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
แม้กระทั่งผมเองทำมาผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น

นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกลับมาสู่การแก้ปัญหาที่มันถูกถูกวิธีจะดีกว่า
เอาล่ะแม้ว่านายกจะพูดแบบนี้แล้วก็ตามนะคะ
แต่อีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นช่วงท้ายของสารจากใจนายกรัฐมนตรี
ถึงประชาชนหรือว่าถึงไกลก็แล้วแต่เนี่ยนะคะทำให้ประชาชนแล้วก็หลายคนเนี่ยตีความไปแบบนั้นได้
ก็คืออาจจะมีการรัฐประหารหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นก็คือคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
วันนี้นะคะก็ให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันบอกว่า
ประโยคที่ท่านส่งสารมาเนี่ยนะประชาชนฟังแล้วสะดุ้ง
เพราะตีความได้อย่างเดียวคือการทำรัฐประหารตัวเอง
หมายความว่าผลเอกประยุทธ์กำลังจับประชาชนจับประชาธิปไตย
ประเทศชาติมาเป็นตัวประกันสำหรับการแก้ปัญหา
จากความไม่มีศักยภาพในพักของตนเองที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ซึ่งนี่วิธีคิดที่ชัดเจนว่าเป็นปฏิบัติกับประชาธิปไตย
คุณธนทรยืนยันบอกว่าวิกฤตการเมืองไทยทั้งหมด
ไม่ได้มาจากนักการเมืองแต่มาจากความพยายามสืบทอดอำนาจ
ทั้งการเลือกตั้งสูตรคิดสสปาร์ตี้ลิสต์สวแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
รัฐบาลผสม สิบเก้า พักทำให้อ่อนแอนำมาซึ่งวิกฤตการเมือง
แต่ที่ผ่านมามักบอกว่าปัญหาทั้งหมดคือบาปของนักการเมือง
แล้วพยายามแยกตัวเองออกจากนักการเมืองแต่ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น
พลเอกประยุทธ์ทะเยอทยานอยากครองอำนาจอีกสมัย
วิธีเดิมก็คือการเอารถถังมายึดอำนาจอีกครั้ง
นายกที่ไม่เชื่อมั่นประชาธิปไตยก็ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็น
นายกรัฐมนตรีคุณธนทรเขาว่าแบบนี้ค่ะ